ใครที่รอคอยความสนุกสนานกับกิจกรรม
ตลอดข่าวสัญจรเฮยกตำบล

เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่แล้วที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
อาทิตย์ก่อนเราพาไปกินไปเที่ยวกันแล้ว
อาทิตย์นี้พาไปเต้นดีไหมคุณชนะ

ผมมีอยู่หนึ่งคนที่เป็นตัวตึงของจังหวัดสุพรรณสุพรรณบุรีนะ

ลีลาจะเด็ดดวงโดนใจแค่ไหน
ไปติดตามกันเลยในตลอดข่าวสัญจร

ตลอดข่าวสัญจร

เราเองก็นำเสนอของดีของเด็ดที่สุพรรณบุรีไปก็เยอะนะ
ทั้งเรื่องของการกินเรื่องของการที่

เข้มแข็งอีกหลากหลายชุมชนที่เตรียมจะนำเสนอด้วย
แน่นอนนะคะก่อนที่เราจะไปพบกับชุมชนที่มีผู้คนมากมายนั้น
ตอนนี้จะพาไปพบกับคนเก่งเมืองสุพรรณ
เอ๊ะหรือจะเรียกว่าตัวตึงเมืองสุพรรณน่าจะดีกว่า ตัว

ไม่ใช่ตึงแบบนั้นแต่ตัวตึงที่ว่าเนี่ยเขาเป็นหัวโจกของ
ด็กๆตั้งแต่ระดับประถมมัธยมต้นมัธยมปลายยันมหาลัยเลยนะ

กันเลยค่ะ

ตัวตึงสุพรรณดาวติ๊กต๊อกของแท้

แบบสามเดือนเลยครับ สามเดือนไม่เคยทำอะไร โอ้สามเดือน อันนี้แซวเล่นแซวเล่นนะ นี่มีน้องมหาลัยด้วยฝั่ง มีครับ

อ่าลูกหลานบ้านเรา ยอดครับผม

ถ้าครูวุ้นจะรับพวกเราสามคนเป็นลูกศิษย์เพิ่มหน่อยจะได้ไหมคะ ครู

ก็คือเป็นท่าเต้นที่แบบใช้ช่วงสะโพก

ขวา ซ้าย
ทีนี้มันจะมีสูตรในการจำท่าก็คือเป็น
ขวาซ้ายขวาขวาครับ

อารมณ์อารมณ์แบบบดบด
ใช่ประมาณนั้นเลย ไปห้า ขยี้ขยี้ ขวาซ้าย ขวา ขวา ขวา ไม่ยากไม่ยากโอเค มา ห้าหกเจ็ดไปขวาซ้าย
ขวา ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ซ้ายอะ วันนี้ก็ถือว่า

ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ

เราชอบแล้วก็ทำในสิ่งที่เรารัก
มันฝึกฝนและมันจะต้องดีแน่นอน

และวันนี้ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์นมเปรี้ยวบี
ที่ทำให้คนไทยแข็งแรงและสุขภาพดี
และยังมีของดีของเด็ดให้ได้ติดตามที่สุพรรณบุรีอีกเพียบเลยนะ
กับช่วงตลอดข่าวสัญจร
เฮยกตำบล

นุกมากให้คุณชนะเต้นอีกครั้งหนึ่งไม่ได้แล้วนะ
สัปดาห์หน้านะคะเราก็ยังอยู่กันที่จังหวัดสุพรรณบุรีเช่นเคย
ของดีของเด็ดจะเป็นอะไรต้องรอติดตาม